เพราะนอกจากความอร่อยแล้วยังสุขภาพดีอีกด้วย เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นยังไงตามคุณน็อตเข้าไปกันเลยดีกว่าค่ะ
นั่นก็คือราเมงซุปมะเขือเทศเปิดมายาวนานกว่าหกปีแล้วนะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ดูอยู่ค่ะว่าลูกค้าชอบทานอันไหนมากที่สุด อ๋อเหรอ

มะเขือเทศราเมง
เดี๋ยวจุดเริ่มต้นของมะเขือเทศราเมงมันเกิดขึ้นที่ไหน

ชอบค่ะปกติคือที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ส่วนใหญ่คนญี่ปุ่นจะรักสวยรักงาม อ่าฮะ

ก็จะทุกทั้งเชลล์ก็ผลไม้ที่ออกเร็วที่สุดก็จะเป็นมะเขือเทศ

ก็เลยเป็นที่มาของการทำน้ำซุปราเมงมะเขือเทศ

นิยมซุปมะเขือเทศของคนไทยเป็นไงของคนญี่ปุ่น
ช่วงแรกๆที่เข้ามาก็กระแสตอบรับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะว่าเขานึกว่ามะเขือเทศมันก็จะเป็นน้ำซุปแบบมะเขือออกรสชาติมะเขือเทศเลย แต่เราเอามาปรับประยุกต์ให้เข้ากับรสชาติให้มันกลมกล่อมขึ้นให้เหมือน เออ

น้ำซุปราเมงมาก ก็ต้องลองชิมเลยมะเขือ แล้วรสชาติเป็นยังไงอะ ต้องลองชิมใช่ไหมเดี๋ยวปัจจุบันมีกี่สาขา สี่สาขามีที่ไหนบ้างจ๊ะ สี่สาขา ก็มีที่นี่ก็คือสีลม เกตเวย์เอกมัย เอ่อสุขุมวิทซอยสามสิบสามทับหนึ่ง แล้วที่เปิดใหม่ล่าสุดก็จะเป็นรัชดาค่ะ ครับผม อ่าฮะ อ่าฮะ รัชดา
อยากจะรู้แล้วว่าราเมงน้ำซุปมะเขือเทศจะมีรสชาติเป็นอย่างไร

ใช่แล้วล่ะค่ะมะเขือเทศมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
แต่หลายคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นหรือรสชาติสักเท่าไหร่
แต่ชาวญี่ปุ่นนั้นนะคะเขาชอบกันมากเลยทีเดียว
เพราะพบว่ามะเขือเทศเนี่ยเป็นผักที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุหลายชนิด
เช่นวิตามินซี วิตามินเอ วิตามินเค วิตามินพี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง
ธาตุแคลเซียมธาตุฟอสฟอรัสธาตุเหล็ก
จำพวกสารก็จะมีไลโคพีน แคโรทีนอยด์ เบต้าแคโรทีน กรดอะมิโน
แหมคุณสมบัติมาเพียบขนาดนี้หนุ่มสาวชาวไทยอย่างเราต้องหันมารับประทานมะเขือเทศกันบ้างแล้วล่ะจ้า
ตอนนี้เราบุกเข้ามาในร้านที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะ
มาดูส่วนผสมของ ราเมงซุปโทเมโต้กันดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ
เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนี่อะไร
นี่ก็จะเป็นหัวของมะเขือเทศนะคะที่เราผสมออกมาแล้วทำน้ำซุป
น้ำซุปก็จะเป็นตัวนี้ เสร็จออกมาแล้วค่ะ หอมนะเนี่ย
ใส่สมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเราใช้มะเขือเทศจากที่ไหน

ลูกมันใหญ่กว่าแล้วมันก็ สดกว่า รสชาติก็
ตาลีรสชาติจะดีกว่าลูกใหญ่ หวานกว่าหวานกว่า
เราก็นำเข้าจากอิตาลีเลยเป็นมะเขือเทศนะฮะนำมาบดใส่ส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็มาผสมกับน้ำซุปอีกทีหนึ่งค่ะน้ำซุปนี่มีอะไรบ้าง
ก็มีพวกน้ำซุปกระดูกหมูน้ำซุปกระดูกไก่อะไรเงี้ยค่ะ

ก็จะมีข้าวโพดอันนี้ทับจัดเป็นหน้าท็อปปิ้ง

อ่านี่ข้าวโพดนี่อะไรครับ

หูหนูญี่ปุ่นใช่ครับทำไมต้องเห็ดหูหนูญี่ปุ่น

ต้นหอมญี่ปุ่นเส้นราเมง

ก็บอกสูตรเขาให้เขาผลิตมาโดยร้านราเมงเราโดยเฉพาะ

ก็จะมีแล้วแต่หน้าอาหารนะครับ

จะมี tomato original ก็จะเป็นตัวนี้

ทำราเมงมะเขือเทศให้หนึ่งที่ทำยังไงบ้างไหนขอดูหน่อย

เป็นสุขภาพอย่างเดียวเลย

เป็นไงคะอร่อยไหม มันไม่มีกลิ่น

ราเ

พื่อสุขภาพกันจริงๆเลย

พวกแบบ เอ่อจะมี

เป็นสุขภาพอย่างเดียวเลย

การเดินท

เล่าเส้นเป็น

เป็นสุขภาพอย่างเดียวเลย